กันที่ข่าวนี้บ้างนะหลังจากที่มีข่าวลือว่าคุณจ๊ะอาสยามเนี่ย
เป็นโรคไบโพล่าแฟนก็ตกใจเฮ้ยเป็นจริงหรือเปล่า
เพราะหน้าเวทีดูสนุกสนานทีเดียวนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่ใช่จ้ะ
แต่หวานใจอย่างพี่แจ๊ธนพลค่ะจะว่าอย่างไร
รวมไปถึงปีใหม่นี้นะคะทั้งคู่เนี่ย
มีการวางแผนจะไปสวีทที่ไหน
หลังจากที่ลุยงานหนักกันมาทั้งปีเลย
และที่สำคัญนะคะวันที่สามสิบธันวาคมนี้ค่ะ
วันดวงดีแจ็คจะมีเลขเด็ดจากจ๊ะตัวไหนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
น่าจะมีไปทำบุญแหละครับก็คงถ้าไปเที่ยวอะปกติเลยอะ
ที่ไปเที่ยวแบบเวลาไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้ก็จะแวะทำบุญ
วันที่ สามสิบ ค่ะ ขอเลขเด็ดหน่อยค่ะพี่แจ๊ค

เผื่อจะได้ติดมาจากจ๊ะอาสยามบ้าง

คือเขาไม่ได้เป็นแบบป่วยอะไรอย่างนั้นหรอก
เขาก็แต่มันเป็น ยังไงดีอะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะก็คือ ตามอารมณ์เขาอะ
โอ้โหลุ้นไปกับพี่แจ๊คเลย
ไม่ได้ลุ้นเลขนะลุ้นว่าพี่แจ๊คเนี่ยจะพูดต่อไหวไหม
ดูช้านิดนึงนะคะแต่ว่าพี่แจ๊คก็น่ารักดีนะคะ
เลขเด็ดไม่มีมาฝากแต่ว่าให้ไปติดตามคุณจ๊ะอาสยามเองแล้วกัน
แต่บางทีเข้าใจนะอารมณ์ผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยก็เป็นแต่ไม่ได้เป็นไบโพล่านะ
คือขึ้นขึ้นลงเวลาช่วงวันนั้นของเดือนเนี่ยผู้ชายก็ต้องทำความเข้าใจผู้หญิงนิดนึงนะคะ